มหาสารคามมีดีอะไรที่นั่นเขามีสีสันมีการแข่งขันที่ม่วนซื่นโฮแซล

เละเทะกันเลยทีเดียว ไปดูภาพบรรยากาศครับ เฮ้ย
ก่อนที่จะไปดูการแข่งขันผมให้ดูขบวนงานนี้ก่อน
ที่จังหวัดมหาสารคามเขาจัดงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก
วันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกมันมีจริงครับ
ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขาจัดขึ้นนะฮะ
แล้วก็มีเด็กแล้วก็ชาวบ้านมาร่วมงานนี้เต็มไปหมด

เด็กเขาก็ตื่นเต้นกับงานนี้
เนี่ยมาเจอกับตัวมาสคอตแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เห็นแล้วเด็กเขาก็ชอบอยากจะไปถ่ายรูปอยากจะไปสัมผัสไม้สัมผัสมือ
แต่ ยืนยืนรำไปรำมารำไปรำมา

หัวโตขนาดนี้ใส่เสื้อคุมเบอร์เริ่มเทิม
โอ้โห เนี่ยครับ คอย แจ กลาย เซ็นให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆ เป็น มัสคอตน่า รักมี เด็กๆมา ชอบ อ่า
เห็นหน้าข้างนอกเนี่ยยิ้มนะ

เรียกได้ว่าอกน่าชื่นอกตรม
ต้องต้องเริ่มพัดวีกันเลย
ครับไอ้ที่โบกไม้โบกมือไม่ใช่ว่าอะไรนะ
ไม่ได้แบบทักทายเหรอคะ เรียกเรียกมา
มามาพัดให้หน่อยร้อน

อยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยสิ
ต้องจูงมือกลับไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ

พอถึงเวลาแล้วเนี่ยถอดปุ๊บโอ้โห ยาดม ลูกอม ยามอง มีอะไรบ้าง
ผ้าเย็น โอ้โหน่าสงสารแต่ก็ทำเพื่อเด็กให้น้องหนูเขามีความสุข
นี่น่าชื่นชมจริงๆเลยนะจ๊ะน้องจ๋าเอาล่ะและในงานยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะ
ไม่ว่าจะเป็นการ เฮ้ย แข่งม้าโถกเถก ม้าโถกเถกคุณรู้จักไหมม้าโถกเถก
นี่ไงที่ไปยืนเหยียบบนไม้ไผ่อะค่ะแล้วก็ต้องค่อยทรงตัวเดินเดินเดินไปเรื่อย
แต่ถ้าคนที่พอจะมีประสบการณ์เล่นได้แล้วโอ้โหเดินได้ไกลเลยนะจะบอกให้
เขาบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ที่ให้น้องหนูเนี่ยเขาได้แข่งขันกันนะครับ
แต่แข่งม้าโถกเถกมันธรรมดาไป
ไปอีกการแข่งขันสนุกแน่นอนการแข่งขันจับปลามาราธอน
คือจะให้เด็กน้องนักเรียนลงไปจับปลาตั้งแต่ตอนเช้า
แล้วก็ไปถึงตอนเย็นเลยนะครับถึงจะปล่อยให้กลับบ้าน
โหคุณคะมันก็นานไปค่ะสงสารเด็กค่ะ

โอ้โหหลายทีมส่งมาแข่งขันกันแต่กว่าจะลงไปแข่งขันจับปลาได้
นี่เขาเตรียมเอาไว้แล้วนะว่าใครได้ปลากี่ตัวน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวจะมา จดสถิติกัน

จะไปจับปลาทำไมมีแตงโมมีกล้วยจะเอาไปเป็นเหยื่อล่อปลาเหรอครับ
ไม่ใช่เอามาไว้ก่อนมีแตงโมมีกล้วยมีน้ำมีลูกโป่ง
ก็คือก่อนที่จะลงน้ำลงโคลนไปจับปลาเด็กๆเหล่านี้ต้องกินแตงโม กินกล้วย กินน้ำ กินลูกโป่ง เฮ้ย ค่ะ เฮ้ย โอ๊ย

เป่าลูกโป่ง ให้ครบซะก่อน เสร็จปั๊บต้องสวมถุงเท้าไปด้วย แม่
แล้วถ้าผ่านด่านครบทั้งหมดแล้วถึงจะสามารถลงไปจับปลาในบ่อได้
น้องหนูเห็นแล้วรู้สึก ไม่อยากเป็นเด็กแล้วอยากโตเป็นผู้ใหญ่เลย
ถ้าเป็นเด็กแล้วลำบากขนาดนี้ขอเป็นผู้ใหญ่เลยได้ไหมครับ
ต้องผ่านวัยเด็กก่อนต้องมีประสบการณ์ชีวิต
มันเป็นความสนุกของน้องเขาเราอยากให้น้องเขาเนี่ยได้ผ่านในสิ่งที่ลำบาก
พอผ่านสิ่งที่ลำบากมาได้คุณจะเป็นผู้ใหญ่อย่างแข็งแกร่ง

คุณจะไม่อยากเป็นอีกเลยครับคุณจะอยากกลับไปเป็นเด็กอีก
ครั้ง เอ้าไปดูบรรยากาศหน่อยว่าสนุกขนาดไหนครับ
ผมอยากให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง

คือการกินแตงโมมันก็สนุกแล้วนะเนี่ยดูดิเขาเอาปากไถปากไถไถกินแล้วเขาเป็นคู่บัดดี้กัน
สองคนจะไม่แยกจากกันต้องกินคู่กันต้องจบพร้อมกันถึงจะสามารถลงน้ำไปจับปลาได้
แต่ละคนมีวิธีการกินแบบบางคน ก็รูด โอ้ดูดูดูนี่กินหรืออ้วกครับ เขากิน
แต่ มันเยอะ มันเยอะ อุ้ยต้องพลัง ปอด ในในเวลาเป่าโป่งเป่าโป่งนี่สนุกมาก เวลาเป่าเนี่ยนะเด็กๆเนี่ยผมก็ได้ปิดตาด้วยปิด ตาเป่าโป่งคงคิ ดว่ามันจะช่วยทำให้ลูกโป่งมันมันโป่งเร็วขึ้น เออ เขากลัวมันแตกก็ดีดใส่ตาแหมเกี่ยวไหมล่ะแต่ว่าแบบ ได้กำลังใจจากคนเชียร์เป็นเทคนิควิธีการของน้องๆแต่ละคนเห็นไหมนี่นี่กองเชียร์ ลมมันลมมันออกตาเหรอ
สิแหม จ้ะ แต่เอางี้นะ ผู้ชายเล่นนะแล้วผู้หญิงเชียร์อยู่ด้านหลัง สู้เต็มที่ เอ้ยมีกำลังใจดีเอาสิแหม เออ จริงๆนะ เอาคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอพอเสร็จจากกิจกรรมนี้แล้ว
น้องหนูเหล่านี้เขาก็กระโดดลงน้ำเลยผมให้ดูบรรยากาศกันหน่อย
โดดลงน้ำไปในบ่อเนี่ยนะครับสนุกมากนี่เป็นไง
ไม่มีรีรอโดดลงไปปุ๊บก็จับปลาให้ได้มากที่สุด
แต่ละคนก็เอามือแบบว่า สาวหาสาวหา แล้วคุณคิดดูความลำบาก
ค่ะ คือคนหนึ่งจะไปนู่นอีกคนจะไปนี่ไม่ได้ ไปเป็นคู่อะ
มันต้องไปด้วยกันนะสิ เฮ้ย มันติดกันไง
แต่ว่าเขาก็จะมีคล้ายแบบอะไรนะแบบผ้าขาวม้าเหรอ
ไม่ใช่ผ้าขาวม้าไอ้ที่ไว้ใส่ปลาถุงใส่ปลา
ติดเอาไว้ด้วยเหมือนอีกคนนึงคอยถือถุง
อีกคนนึงก็คอยควานหากันไป
ทำงานมันต้องเป็นบัดดี้แบบนี้ แบ่งหน้าที่กันให้ดี
ความสนุกสนานมีให้ได้ติดตามไปดูกันฮะ